ที่วิจารณ์ว่าสามปเขามีปัญหากันนะ
ดูข่าวนี้สยบข่าวลือนั้นหน่อย
พลเอกประยุทธ์ครับกลับมานั่งประชุมหัวโต๊ะนะฮะ
ท่านประชุมยาวรวดเดียวเสร็จเลยไม่พักนะ
เอ๊ะมีอะไรอะจะรีบไปไหนหรือเปล่า
แต่ในการประชุมเมื่อวานนี้ไม่มีพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับ
เพราะว่าท่านลาป่วยบอกมีไข้เล็กน้อย
แม้ว่าพลเอกประวิทย์จะไม่เข้าร่วมประชุม

บอกว่าขอขอบพระคุณลุงป้อมนะครับ
ที่ทำงานมาตลอด สามสิบแปด วันแทนท่าน
แล้วก็รู้สึกทราบซึ้งที่รัฐมนตรีทุกคนร่วมมือกันช่วยกันทำงาน

แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้อยู่แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะ
ประชุมเสร็จปั๊บเดินจากตึกบัญชาการไปยังตึกไทยคู่ฟ้าเดิน
ฉับท่ามกลางสายฝนที่โปรยไป

บอกว่านี่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมบิ๊กป้อมหน่อย

นะครับก็ไม่ได้ไปเปล่าควงบิ๊กป๊อกไปด้วย

ผลเอกอนุพงศ์เผาจิดาไปด้วยนี่คือภาพยืนยันความเหนียวแน่น
ไปเจอกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อห้องจิบกาแฟ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คือตอนนี้ ครับ
มันมีกระแสข่าวว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี
ครับคุณผู้ชมครับก็ต้องดูว่าท่านนายก
จะเปิดให้ปรับหรือเปล่าอย่าง ประชาธิปัตย์ก็ส่งสัญญาณมาว่าในส่วนของเขาเขาอยากปรับครับคุณผู้ชมครับ อืมครับ